ดราม่าเกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชม
กับกรณีที่เมื่อวานนี้เรานำเสนอไปแล้วเนาะ
คุณมิคทองระยะบ้านน้ำท่วมที่จังหวัดสระบุรีค่ะ

แล้วปรากฏชาวเน็ตก็มาดราม่านะคะคุณผู้ชม
บอกว่าเอ้าเป็นดาราดังทำไมทิ้งแม่ติดอยู่ในบ้านแบบนั้น

คุณแม่ของคุณมิคทองระยะร้องห่มร้องไห้
ใช่ต้องบอกแบบว่าโอ้ไม่ทันขาดคำจริงคุณผู้ชมค่ะ
ดราม่าที่เกิดขึ้นนี้พี่บุ๋มปนัดดาค่ะ
นามขององค์กรทำดีที่เข้าไปเจอคุณแม่เนี่ยค่ะ

ออกมาโพสต์เรื่องนี้ยาวเหยียดเลยคุณผู้ชมหน้าจอค่ะ
เพราะพี่บุ๋มเองนะคะก็เห็นดราม่าเช่นเดียวกันค่ะ
บอกว่าทีมงานที่หน้างานตอนเจอคุณแม่ก็มีการประสานงานกับมิกอยู่ตลอดนะคะ
มิ๊กไม่ได้ทอดทิ้งไม่ได้ละเลยอะไรเลยนะคุณผู้ชม
แต่ติดถ่ายละครอยู่ต่างจังหวัดนะคะ
ถ้าเคลียร์คิวได้ก็จะรีบไปหาคุณแม่ทันทีค่ะ
ซึ่งคุณแม่ก็มีญาติญาติอยู่บ้านใกล้กันนี่แหละคุณผู้ชม
คุณแม่ตัดสินใจที่อยู่ดูแลบ้านต่อไปก่อนนะคะ
เพราะว่าชั้นสองก็ยังอยู่ได้ซึ่งในพื้นที่เดียวกัน
หลายบ้านก็เลือกที่จะอยู่เฝ้าบ้านของตัวเองเหมือนกันค่ะ
ซึ่งเชื่อว่าเรื่องนี้หลายคนก็เป็นห่วงเป็นใยสอบถามทางมิกค่ะ
มิกถ่ายละครอยู่ชะอำไม่เป็นอันถ่ายเลย
คนนั้นก็โทรมาพี่เป็นยังไงนู่นนั่นนี่ให้ช่วยไหมอะไรอย่างนี้
ท้ายที่สุดนะคะก็เลยต้องเนี่ยแหละค่ะออกมาเปิดใจนะคะว่าตอนนี้
คุณแม่ปลอดภัยดีนะคะแล้วก็มีน้ำมีไฟให้ได้ใช้ปกติไม่ต้องเป็นห่วงเลยล่ะค่ะ
คุณแม่ผมปลอดภัยดีนะครับผมอยู่กับญาติพี่น้องที่บ้านที่สระบุรีนะครับผมอยู่กันห้าหกคนครับผมมีคนดูแลคุณแม่นะครับ
แล้วก็มีน้ำมีไฟนะครับ อาหารการกินนะครับ ทุกอย่างอยู่ครบนะครับ ผมคุณแม่ปลอดภัยดีนะครับ คุณแม่เป็น
เป็นแบบผู้สูงอายุอะครับผมต่างจังหวัดนะครับเขาก็แบบเป็นห่วงบ้านนะฮะเป็นห่วงญาติพี่น้องนะครับผมเราก็เข้าใจนะครับขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณทุกๆแบบกำลังใจทุกๆความเป็นห่วงเลยนะครับผม
ค่ะล่าสุดเลยนะคะเมื่อเก้าโมงเช้าที่ผ่านมาเขาก็ได้เปิดใจพร้อมกับคุณแม่วิดีโอคอลหานะคะทั้งมิกและคุณแม่นะคะ ทางช่องต้นสังกัดเขานี่แหละค่ะ ปรากฏว่านะคะคุณแม่บอกว่าตอนนี้น้ำท่วมถึงคอแล้วเห็นไหมดูสีหน้าสีตา คือ ใช่คือคุณแม่บอกว่าจริงๆอะที่สระบุรี แถวบ้านน้ำท่วมบ่อยแล้วรู้ วิธีการจัดการนะคะแล้วก็หค่ะ อา คุณแม่ ยังยิ้มอยู่เลยอะ ค่ะ อา ลายคนมามีน้ำมีไฟทำกับข้าวยังไงแ ม่บอกว่าถังแก๊สขึ้นไปชั้นสองเลย ทำกับข้าวแจกชาวบงชาวบ้านถวายพระอืม อ้าว เหรอคะ?
ดูชิวเนอะแล้วภาพที่เห็นนะคุณผู้ชมที่แบบว่าเออมีคนไปรับอะไรอย่างนี้ค่ะคือคุณแม่เนี่ยเป็นตัวแทนชาวบ้านออกไปรับหน้าหมู่บ้านนะคะแล้วก็มาแจกจ่ายชาวบ้านอีกทีนึงนะคะสรุปก็คือแม่ไม่ได้เครียดนะคะสัมภาษณ์เอิ๊กอักมากคนที่เครียดก็คือคุณมิ๊กเพราะว่าคนถามเยอะนะคะแล้วก็มิ๊กก็บอกว่าจริงตอนนี้ผมถ่ายละครอยู่ถ้าเคลียร์คิวได้นะคะ
ไปอุ้มแม่กลับมาเลย นะคะ ตอนนี้ก็คือสรุปว่าปลอดภัยนะคะ แล้วก็น้ำน่าจะท่วมอยู่ประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง แต่แม่ก็บอกอยู่ได้สบาย มาก ใช เออ อืม อา คุณแม่เขาคนในพื้นที่ ไง เขาเจอ่ แบบเนี้ย เขาเจอมา แล้วนะคะ เขาเอาตัวรอดกันได้ อืมอืม ค่ะ คือถูกต้อง คือแม่ก็ไม่ได้มีความสุขที่น้ำท่วมหรอกคุณ ขาคือ แม่ก็เดือดร้อนนั่นแหละแต่ว่ารับมือกับ สถานการณ์ได้อ่ ยู่ นะคะ ปลอดภัย หายห่วงค่ะ อืมค่ะ ใช พูด ถูก อืม ค่ะ